คุณผู้ชมเขาว่ากันว่าขึ้นหลังเสือแล้วมันลงยากเนอะ
ผู้ชายอายุสิบหกปีค่ะจากชนบุรี
มาอยู่กรุงเทพมาทำหน้าที่เก็บดอกเบี้ยเงินกู้ให้กับแก๊งเงินกู้นอกระบบ
เยาวชนนะเยาวชนค่ะอายุสิบหกปี
ตระเวนเก็บดอกรายวันให้กับแก๊งเงินกู้ปรากฏว่า
รายได้มันน้อยหมายถึงค่าจ้างตัวเขามันน้อย
เขาก็เลยบอกว่าแล้วงานมันเหนื่อยด้วย
อยากกลับบ้านไปที่จังหวัดชนบุรีค่ะไม่ทำแล้วอืม
สุดท้ายค่ะโดนแก๊งเงินกู้นอกระบบตามไปถึงที่ชนบุรีเลยนะคะ
ลากตัวมาแล้วเอาตัวมาทำร้ายร่างกาย
เขาบอกว่าสะบักสะบอมค่ะเหยื่อเนี่ยสมซานกลับบ้านด้วยตัวเองคุณค่ะ
ระยะทางที่จุดที่เขาโดนทำร้ายกับบ้านห่างกันสักประมาณยี่สิบกิโลเมตร
สมสารกลับบ้านด้วยตัวเอง แม่เลี้ยงของผู้ชาย เออทำไมอะ
เยาวชนชายุสิบหกปีเนี่ยทนไม่ไหวค่ะก็เลยพาลูกเนี่ย
ไปที่โรงพักค่ะไปแจ้งความนะคะแจ้งความกับตำรวจสพเสม็ด
จังหวัดชนบุรีค่ะ นี่คุณเห็นไหมนี่คือสภาพร่างกาย ดูหลังสิ
ที่เขาถูกทำร้ายนะคะเขาบอกว่าลูกชายเนี่ยซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกเลี้ยง
ถูกชายชะกันแก๊งเงินกู้โหดบุกอุ้มที่บ้านไปรุมซ้อมที่เขาเขียว
ศรีราชาชนบุรี จนระบมน่วมไปทั้งตัวแบบนี้ค่ะลูกเลี้ยงเนี่ย ครับ
ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยอย่างที่คุณบอกอายุสิบหกปี
เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ได้ไปทำงานกับแก๊งเงินกู้
ดอกเบี้ยโหดที่กรุงเทพ โดยตัวเขาเนี่ยทำหน้าที่เก็บดอกเบี้ยลูกหนี้
ได้เงินเดือนเดือนละสองพันห้าร้อยบาท มันจะพอยาไส้อะไร โอ้แล้วจะจะไปพอกินยังไงอะ
สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งพอทำไปแล้วรู้สึกว่าหนึ่งไม่ชอบ
สองเงินเดือนมันน้อยก็เลยขอลาออกแต่ปรากฏว่าแก๊งอะ
โดยเฉพาะหัวหน้าแก๊งไม่ยอมให้ออกค่ะเขาฉวยโอกาสช่วงที่
ออกไปเก็บดอกเบี้ยหนีออกมามาอยู่ที่บ้านที่ระยองก่อน
จนกระทั่งวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาสักประมาณตอนเที่ยง
มีกลุ่มชายชะกันสามคนค่ะขับรถฟอร์จูเนอร์สีขาวไปหาที่บ้าน
แล้วก็บังคับพาไปกลางป่าบนเขาเขียวโดยบอกว่าเดี๋ยวจะพามากดน้ำให้ตาย
โอ้โห เออเออ คือลักษณะจะพาไปฆ่าค่ะ หลังจากนั้นชายชะกันทั้งสามคน
ลงมือใช้แส้หวายเนี่ยฟาดไปตามตัวเห็นไหมเป็นรอยเหมือนแส้ฟาด
สักครู่ตอนเขาถอดเสื้อฟาดไปตามตัวทั้งเตะทั้งตบทั้งต่อย
ไม่ยั้งเลยค่ะจนกระทั่งตัวเขาเนี่ยมีรอยฟกช้ำดำเขียว
ที่บริเวณหลังคอใบหน้าหูแล้วก็ทิ้งไว้ที่กลางป่า
ตัวเขาถูกทิ้งไว้ที่กลางป่าคนร้ายได้ขโมยโทรศัพท์มือถือ
เงินสดติดตัวไปด้วยแล้วก็หลบหนีไปค่ะ
เยาวชนชายอายุสิบหกปีนะคะต้องอาศัยจังหวะที่พอคนร้าย
หลบหนีไปแล้วเนี่ยเดินมาจากป่าบนภูเขาอะอืม
เขาเขียวนะ กลับบ้านระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรอะค่ะ หวาย ตี แล้วก็เตะครับ เอาหวายตี เตะต่อยเราอย่างเงี้ยเหรอคะ พอซ้อมเสร็จเขาก็ปล่อยให้เดินกลับบ้าน
ทีนี้แม่เลี้ยงของเยาวชนชายที่ถูกทำร้าย
ชื่อว่านางประจิมเจริญเมืองบอกว่าลูกชายไปทำงาน
เก็บเงินกู้ที่กรุงเทพย่านมีนบุรี
ทำงานนี้ได้สักประมาณสองเดือนแล้ว
เพราะอยากช่วยเหลือครอบครัว
งานที่ทำเนี่ยงานนี้
นายสัญลัยกรกันนิกาอายุยี่สิบเจ็ดปีหรือว่านายตี
ซึ่งเป็นคนปล่อยเงินกู้ที่บ้านบึงชนบุรี
แล้วตัวของนายตีเนี่ยก็ถูกแม่เลี้ยงคนนี้
เป็นคนเลี้ยงดูมาด้วย ให้เป็นคนไปทำ
แต่ลูกชายโทรมาบอกว่าอยากกลับบ้านเพราะว่าเงินเดือนน้อย
แล้วก็ต้องตระเวนเก็บเงินลูกหนี้รายวัน
แต่ละวันลูกหนี้ที่เขาต้องไปเก็บเงินหลักร้อย
เหนื่อยนะเงินก็น้อยค่ะ
บางวันต้องรับผิดชอบเงินที่มันเยอะเนี่ย
หากว่าเก็บเงินกู้ไม่ได้แล้วอยากจะกลับบ้าน
แต่เจ้าของเงินกู้ไม่ยอมให้กลับค่ะ
ลูกชายก็เลยตัดสินใจเขียวรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน

แล้วก็ติดต่อแม่เลี้ยงบอกว่า
ให้แม่เลี้ยงช่วยติดต่อที่โต๊ะเงินกู้หน่อยได้ไหม
เพราะต้องการจะคืนเงินกู้ที่ไปเก็บมา
พร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์แต่สุดท้ายค่ะ
ถูกแก๊งเงินกู้เนี่ยตามมาซะก่อนมารุมทำร้ายร่างกายค่ะ
เขาบอกว่าเขาอุ้มผมไปซ้อมที่เขาเขียว
เขาจะเอาผมกดน้ำแล้วถามว่าหนูรอดมายังไง
หนูบอกเขาว่าหนูจะมาตามคุณชื่อโอมให้
เขาก็เลยปล่อยมาเขาให้เงินมาร้อยหนึ่งกลับ
ไฟแชคอันหนึ่งยาครึ่งซองลูกบอกเนี่ยค่ะ
แล้วที่น้องหนีมาเพราะว่า

เขาเก็บเงินลูกค้าวันละร้อยห้าสิบตัว

แล้วเงินเดือนสองพันห้า

ที่เป็นคนพาไปเข้าวงการเงินกู้เนี่ย
ในตีก็บอกว่าไม่ได้จะฆ่าให้ตาย
ก็เอาไม่เลี้ยวฟาดสั่งสอนมันเฉยก็มันเอารถเอาอะไรเข้าไป
ส่วนที่ให้เดินกลับบ้านก็คือเหมือนเป็นการสั่งสอนให้รู้ว่า
เอารถคนอื่นเข้ามาแล้วเวลาเขาไม่มีรถใช้เนี่ยมันเป็นยังไง
เนี่ยนั่งโทรศัพท์กันอยู่เนี่ย
แล้วบางวันถ้าเกิดว่าเยาวชนชายที่ตกเป็นเหยื่อ
ไม่สามารถไปเก็บเงินกู้หรือว่าดอกเบี้ยได้เนี่ย
ก็จะถูกให้จ่ายเงินเองใช่ไหม

เงินเดือน สองพันห้าร้อย หาร สามสิบ วันตกอยู่ที่วันละ แปดสิบสามจุดสามสามสามสามสาม บาท

อันนี้ได้วันละตกแปดสิบสามบาทคุณ
ทีนี้ค่ะล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนสพเสม็ดนะคะ
สามารถตามไปรวบตัวแก๊งเงินกู้
นอกระบบรายนี้ได้แล้วนี่ค่ะ
นั่งหน้าสลอนแบบนี้นะคะสามคน
คนแรกคือนายศัลยกรกันนิกาหรือว่านายตีอายุยี่สิบแปดปี
คนที่สองคือนายกบินชุมพลอายุสามสิบสามปี
คนที่สามนายพงศักดิ์ปรานีอายุสี่สิบสองปีนะคะ
นอกจากจับกลุ่มตัวแล้วไปยึดรถ
หมายเลขทะเบียน แปดกไก่รอเรือ สามหกสองสอง กรุงเทพ

เออเนี่ยเพราะว่าเด็กคนนี้อ้างว่า
ผู้ชายทั้งสามคนใช้รถคันนี้เป็นยานพานะที่
นำตัวเขาไปในป่าเขาเขียวแล้วก็นำไปรุมซ้อมเนี่ยนะคะ
พร้อมกับตั้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ส่วนข้อหาอื่นเดี๋ยวตำรวจต้องรวบรวมพยานหลักฐาน

อันนี้แค่คนทำงานด้วยลาออกมายังถูกกระทืบขนาดนี้